เราจะคุยกันเรื่องของหนูน้อยคนหนึ่งอายุแค่ห้าเดือนค่ะนะฮะ
เป็นเด็กหญิงนะครับชื่อว่าน้องเนเน่อยู่ที่อุดรธานีที่อำเภอหนองหาน
คุณแม่ของน้องเนเน่นะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยน้องเนเน่เนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
ในวัยห้าเดือนเนี่ยนะกับอีกสิบสี่วันเนี่ยเป็นลูกคนที่สี่ค่ะ
และ ก่อนหน้านี้คุณแม่ของน้องเนเน่มีลูกมาแล้วเนี่ยนะฮะ
รวมน้องเนเน่ด้วยสี่คนเสียชีวิตไปสามรวมน้องเนเน่
มีคนที่สามที่ปัจจุบันเนี่ยน้องก็ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละนะครับ
แต่น้องก็มีอาการผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ
นี่คือน้องเนเน่ น้องเนเน่คือลูกคนที่สี่ลูกคนล่าสุด
เพิ่งเสียชีวิตนะครับ ไปฉีดวัคซีนวัคซีนของเนี่ยฮะตามขั้นตอนของเด็กๆตามปกติเนี่ย
แต่มันเกิดอะไรขึ้น คือในมุมของคุณหมอเนี่ยก็มีคำชี้แจงอธิบายนั่นแหละ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณยายที่บ้านญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้น
แต่มันมีคำถามค้างคาใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านกับครอบครัว
ใช่ค่ะคือคุณพ่อคุณแม่ก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพของตัวคุณพ่อคุณแม่เองไหม
ทำให้มีลูกแล้วก็ลูกอายุน้อยแล้วก็เสียชีวิตแบบนี้
หรือเป็นเรื่องความเชื่อตามเรื่องของศัยศาสตร์
เพราะว่าลูกที่เสียชีวิตเนี่ยจะมีตัวเลขสิบสี่มาเกี่ยวข้องก็คืออายุของลูก
คนที่หนึ่งนี่ฮะคนที่สองคนที่สามนี่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะคนที่สี่คือน้องเนเน่
ล้วนแต่ลงล็อกในสิบสี่วันทั้งนั้น จะกี่เดือนอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ
เดี๋ยวขอดูภาพใหญ่หน่อยนะฮะคุณแม่ชื่อคุณแม่สุริพรนะครับ ลูกคนโตเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
น้องพอชนะครับอายุสองเดือน สิบสี่วัน สิบสี่วัน
น้องพอสเนี่ยตอนที่เสียชีวิตตอนนั้นเดี๋ยวเราจะเล่ารายละเอียดอีกทีนึง ไม่ทราบสาเหตุ ไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจน
คนต่อมา น้องปาร์ตี้ อายุที่เสียชีวิตนะฮะ อายุหนึ่งเดือนสิบสี่วัน แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว ค่ะ
คนที่สาม น้องเนตรน้องเนตรตอนนี้สองขวบละ ลิ้นหัวใจรั่ว และน้องเนเน่ ลูกคนที่สี่ ห้าเดือนสิบสี่วันเสียชีวิต เสียชีวิตหลังไปฉีดวัคซีนของเด็กนี่แหละนะครับ แค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น แต่ก็ป่วยนะคะ ค่ะ ค่ะ
แต่คุณหมอบอกว่าสาเหตุก็คือภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ นี่คือสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเนเน่ ครับ คือคุณแม่เนี่ยบอกว่าเอาละลูกสองคนแรกเสียชีวิตก็มีคนที่สามใช่ไหมฮะคนที่ สามก็ไม่ค่อยแข็งแรงก็แน่นอนว่าอยากมีคนที่สี่ คนที่สี่ก็เสียชีวิตอีก คุณแม่อายุสามสิบสามนะครับนางสาวสิริพรสิงสาธรนะฮะ ค่ะ ค่ะ

ตอนเย็นลูกสาวก็ร้องไห้งองแงผิดปกติก็อุ้มลูกขึ้นมาปลอบคือทีแรกก็คิดว่าร้องเหมือนเด็กทั่วไปนะฮะแต่ไปมาเนี่ยลูกกลับช็อกแล้วก็หมดสติไปกับอกแม่ก็รีบพาลูกสาวไปโรงพยาบาลหนองหานแพทย์ก็พยายามช่วยชีวิตทุกอย่างแต่ไม่สำเร็จนะฮะเสียชีวิตนะครับน้องเนเน่ด้วยวัย๕เดือน๑๔วันโดยก่อนหน้านี้คุณแม่

น้องเนเน่กลับมาบำเพ็ญกุศล นี่นะฮะนี่คือสถานที่ที่เตรียมเอาไว้ หลังจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหนองหานได้มารับศพของน้องเพื่อไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นอย่างละเอียด ตามคำร้องขอของคุณแม่ ที่ต้องการทราบสาเหตุการตายของลูก คือคุณแม่เนี่ยยืนยันว่าลูกสาวเนี่ย เกิดมาคลอดมานี่ก็
แข็งแรง ค่ะ ไม่มีโรคประจำตัวก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะเสียชีวิตได้อย่างไร น่ารักเชียวนี่เห็นไหมฮะ คือคุณแม่เขาก็สวยหน้าตาดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะลูกสาวก็เนี่ยตาโตบ้องแบ๊วนะครับ ค่ะ
คุณสิริพรบอกว่าไม่ได้ติดใจเรื่องการไปรับวัคซีนไปฉีดวัคซีนเด็กนะไม่ได้ติดใจเรื่องการทำงานของโรงพยาบาลเพราะเป็นการไปรับวัคซีนเด็กตามกำหนด
เวลาอยู่แล้ว แต่ก็อยากรู้อย่างละเอียดว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น นี่คลิปเห็นไหมฮะ น่ารักเชียร์ น้อง ค่ะ อืม เอ็นดูมากค่ะ
น่าเศร้านะฮะ อายุสั้นเหลือเกิน หนูอ๋อหนูน้อยเอ้ยเนาะห้าเดือนสิบสี่วันนะครับ
คุณสิริพรกับสามีนะครับคุณพ่อน้องเนเน่ชื่อนายพงเทพนะฮะ
คุณพ่ออายุสามสิบสี่คุณแม่อายุสามสิบสามนะครับ
บอกว่าเมื่อสาย สิบเจ็ด พฤษภาคมสักประมาณ สิบเอ็ด โมงเช้า
ได้พาน้องเนเน่ลูกสาววัยห้าเดือนสิบสี่วันในวันนั้น
ไปรับวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยักไอกรนตับอักเสบบีโปลิโอด้วย
ก็ไปรับตามนัดของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผักตบนะฮะ
ก่อนหน้านี้ฉีดไปแล้วเมื่อสิบห้ากุมภาพันธ์ก็ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเกิดขึ้น
พอกลับมาบ้านลูกไม่มีอาการผิดปกติ จนสักห้าโมงเย็น
น้องเนเน่เริ่มร้องไห้งองแงร้องอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง
ร้องนานผิดปกติ ทีแรกคิดว่าลูกหิวนม
แต่เอานมให้กินลูกก็ไม่กินนมแม่ต้องอุ้มขึ้นมาปลอบ
แล้วอยู่ดีลูกก็กระตุกช็อกแล้วก็แน่นิ่งไป
ก็รีบพาไปโรงพยาบาลแพทย์ปั๊มหัวใจอยู่สักครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายช่วยไม่ทันนะฮะ น้องเนเน่เสียชีวิต
นางสาวสิริพรบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองกับลูกเนี่ยกับสามีเนี่ย
ก็สูญเสียลูกชายคนแรกไปแล้วลูกชายคนแรกน้องพอส
กันยายนสองห้าห้าหกตอนนั้นอายุสองเดือนสิบสี่วัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักช่วงสองสามทุ่ม
ขณะกำลังจะเอาลูกเนี่ยเข้าเต้าดื่มนม
ลูกเนี่ยกระตุกแล้วก็หมดสติไปเลย
ซึ่งตอนนั้นแพทย์บอกว่าไม่ทราบสาเหตุการตาย
นะฮะนี่ฮะเห็นไหมใบชนะส่งชนะสูตรตรงนี้นะครับ
เขามีอยู่นะครับ ครอบครัวก็ทำพิธีชาปนกิจไปแล้ว
ปีห้าหกนะฮะปีต่อมานะครับเจ็ดธันวาคมสองพัน
มีลูกคนที่สองนะปรากฏว่า เสียไปอีก
คนที่สองที่เป็นลูกสาว ชื่อน้องปาร์ตี้
เกิดมาได้แค่หนึ่งเดือนสิบสี่วัน
นี่ฮะ สักบ่ายสามบ่ายสี่ เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อย
คุณพ่อคุณแม่บอกยังจำได้ให้ลูกนอนกินนมอยู่
คุณสิริพรบอกอยู่เนี่ยลูกกระตุกแล้วเสียชีวิตอีกแล้ว
แพทย์ระบุสาเหตุการตายของน้องปาร์ตี้
คือระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวเฉียบพลัน
ครอบครัวก็นำไปฝังที่สุสานตามความเชื่อของคนในพื้นที่
เสียลูกไปสองคนติดต่อกันเลยนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่บอกสภาพจิตใจย่ำแย่มากฟื้นฟูจิตใจ
ไม่เป็นไรตั้งใจมีใหม่
มีลูกคนที่สามเป็นลูกสาวนะฮะชื่อน้องเนธ

ปัจจุบันนี้หกสี่แล้วนะฮะสองขวบเต็ม
วันนี้สิบเก้าพฤษภาคมนี่สองขวบเต็มเลย
แต่ มีอาการป่วยลิ้นหัวใจรั่วนะฮะ
แต่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะ

จนกระทั่งล่าสุดนี่แหละ
คุณพ่อคุณแม่ก็ตัดสินใจมีลูกอีกคนหนึ่ง ค่ะ
ก็คือน้องเนเน่คลอดออกมาเป็นลูกสาว
อยู่ได้แค่ห้าเดือนสิบสี่วัน
เสียชีวิตเมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคม
ทางแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่นเนี่ย
ระบุสาเหตุการตายว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลว

ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ค่ะ
ก็บอกว่าเขาก็สงสัย

รู้สึกแปลกใจว่าทำไมลูกสามคน
ทั้งคนแรกคนที่สองและคนที่สี่เนี่ย
เสียชีวิตเนี่ยมันมีตัวเลข๑๔
เป็นเลขที่เกี่ยวกับอายุตรงกันหมดเลยนะคะ
ก็คือจะต้องปิดท้ายด้วยสิบสี่วันอย่างนี้ค่ะ

แต่จะมีช่วงวันเนี่ยสิบสี่วันทั้งสามคนเลยที่เสียชีวิต

แต่พ่อแม่บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะคะ
หรือเป็นเพราะพ่อกับแม่เองมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
หรือเป็นความผิดปกติของโครโมโซมของพ่อกับแม่หรือเปล่า
แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเกี่ยวกับความอาถรรพ์ด้วยหรือไม่นะคะ
น้องพอชค่ะลูกคนแรก
หลังจากฉีดวัคซีนเด็กอะนะคะ
ชีวิตไม่นานก็เสียชีวิต
ส่วนคนที่สองน้องปาร์ตี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย

ที่ผ่านมาพ่อกับแม่บอกว่าก็ทำทุกทางค่ะ

ตามความเชื่อก็อยากจะหาคำตอบว่าทำไมลูกถึงเสียชีวิต
เคยไปหาหมอธรรมเคยไปหาพระไปทำบุญไป รดน้ำมนต์หลายที่มาก
หวังว่าลูกที่เกิดมาจะได้มีสุขภาพแข็งแรงไม่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร
สำหรับน้องเนเน่ลูกคนสุดท้องเนี่ยนะคะ
ผลการชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตคุณหมอบอกว่าหัวใจล้มเหลว
ทีนี้ค่ะก็ต้องมาถามว่าทางครอบครัวมีใครเป็นโรคหัวใจไหม
นี่นะคะแม่บอกว่าคือแม่เนี่ยก็มีญาติ
ญาติพี่น้องที่เป็นโรคหัวใจคล้ายกับน้องเนเน่เหมือนกัน ครับ
ทางฝั่งพ่อ พี่สาวคนโตเสียชีวิตตั้งแต่ยังทารกอะค่ะคล้ายกันเลย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับพันธุกรรมทางฝั่งพ่อและแม่หรือไม่
ที่ทำให้ลูกอายุน้อยแล้วต้องมาเสียชีวิตถึงสามคนแบบนี้
เบื้องต้นนะคะพ่อกับแม่บอกว่าไปปรึกษาแพทย์ค่ะ
ไปตรวจสุขภาพของทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะ
ไปถามคุณหมอเลยว่าสุขภาพของพ่อแม่เนี่ยเป็นสาเหตุหรือเปล่า
กับแม่สุขภาพไม่แข็งแรงหรือเปล่าที่ทำให้ลูกเสียชีวิตถึงสามคนแบบนี้
กับแม่บอกว่าเรื่องนี้คือไปถามหมอนะไปถามจริงอยากรู้ตามหลักวิทยาศาสตร์
แต่เรื่องทางศัยศาสตร์เรื่องของความอาถรรพ์ก็อยากรู้ไม่แพ้กันค่ะ
แบบเลี้ยงง่ายมาก รู้ความเลย รู้จักกินรู้จักนอนรู้จักตื่นไปไหนมาไหนก็ไปได้แบบสะดวกสบายเลยไม่ร้องงอแงก่อนไปรับนะคะ
ก็รับมาแล้วก็ปกติ แล้วก็ตกบ่ายมาก็มีซึมนิดนึงค่ะแล้วพอเย็นมาเขาก็ร้องงอแงแบบไม่เคยร้องขนาดนี้มาก่อน
สองคนแรกนี้เขาเขาเสียตอนสองเดือนสิบสี่วันเนาะเขาก็เพิ่งได้รับแค่เข็มเดียว คนที่สองก็คือเขาก็เพิ่งเกิดได้เดือนเดียวก็ยังไม่ได้รับค่ะ
คนที่สามที่มีชีวิตอยู่ปัจจุบันเขาก็รับตามสเต็ปเขาอยู่ค่ะคนที่คนคนนี้คือเนเน่นี่ก็คือเป็นเข็มที่สอง เราได้รับการชนะสูตรแล้วแล้วก็พอรู้แล้วว่าลูกเราเสียเพราะอะไรค่ะ
ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือตรวจสุขภาพต่อเนาะว่าพ่อแม่จะ มีโครโมโซมที่ผิดปกติอะไรยังไงไหม จะสามารถมีลูกต่อได้ไหมแล้วลูกคน ที่อยู่ปัจจุบันจะอะไรยังไงต่อเราก็คงต้องรอก่อนนะคะเพราะว่าผลชันสูตรที่แน่ชัดยังไม่ออกก็คือต้องรอประมาณสี่สิบห้าวันมันก็ยังติดใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเสียมาเสียแบบลงท้าย
มันก็คือแบบทั้งสามคนน่ะเนอะสองคนแรกเสียเนอะก็ได้ไปหาดูอยู่ค่ะว่าเราจะแก้ยังไงเราจะมีทางแก้อะไรหรือว่าจะมี ที่บ้านมีอะไรยังไงไหม ค่ะเขาก็พาทำพิธีสูตรถอดเขาก็พาทำ เขาเรียกว่าอะไรล่ะอาบน้ำมนต์แก้นั่นแก้นี่อยู่ก็ทำก็ทำมาเรื่อยๆอะค่ะก็คิดว่าจบแล้วไม่ไม่เป็นไม่มีอีกแล้วความกลัวมันยังมีสุดๆอยู่

ก็เพื่อความสบายใจด้วย เพราะว่าคือเดิมเนี่ยทางหลักวิทยาศาสตร์หาคุณหมอหรือว่าหลักอื่นๆก็ทำหมดนะหลักความเชื่อในพื้นที่ที่บ้านอะ ตอนนี้เลยอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีไปดูที่บ้านให้หน่อย เนี่ยวันนี้ทั้งคู่ได้ขึ้นมากรุงเทพนะครับนี่ฮะก็เลยได้เจอหมอปลาด้วย หค่ะ ใช่ค่ะทุกอย่างค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ มอปลาเข้ามาที่กรุงเทพพอดีนะครับเราก็เลยตามไปคุยด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่น้องเนเน่ได้เจอกับหมอปลานี่หมอปลาหยิบเก้าอี้มาเนี่ย
หมอปลาเนี่ย จะลองพิสูจน์อะไรบางอย่างในเบื้องต้น เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะฮะนี่ฮะให้คุณแม่มานั่งนะครับคุณแม่น้องเนเน่ หมอปลาบอกว่าเคยเจอลักษณะเคสแบบนี้เหมือนกัน มีครอบครัวหนึ่งที่สุพรรณบุรีเสียลูกไปสี่คนแต่ละคนอายุแค่สิบสี่วัน แค่ะ ล้วตายเวลาเดียวกันคือเวลาสิบนาฬิกาเป็นแบบนี้เลย นี่ ครอบครัวนี้เนี่ย
ค่ะ เสียชีวิตแล้วแต่ละคนเนี่ยต้องลงท้ายสิบสี่วันจะกี่เดือนก็แล้วแต่

ที่เห็นนี่คือให้คุณแม่น้องเนเน่นั่งเก้าอี้ถอดรองเท้าก่อนนะฮะ

แล้วใช้มือสัมผัสที่แผ่นหลังของแม่น้องเนเน่
หมอปลาบอกว่าถ้ามีอะไรผิดปกติ
แม่น้องเนเน่จะรู้สึกอุ่นๆหรือร้อนวูบวาบ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับว่า เป็นยังไงนะฮะ ถ้ารู้สึกบอกนะครับพี่อาจอุ่นอาจเย็นอาจชานะ รู้สึกไหม โอเคนั่นขอน้องนักข่าว ไม่ค่ะ
หนึ่งนะน้องก็ได้หนูนั่งกับพื้น หนูนั่งเหยียดเหยียดเท้าถอดรองเท้าแต่ไม่ต้องถอดรองเท้า เพราะเป็นผู้หญิงก็ผ่านนิดเดียว หนูนั่งเหยียดเหยียดเหยียดเท้าเลยครับ หนูนั่งเหยียดเท้านะ
นี่เป็นช่วงแรกที่หมอปลาใช้มือสัมผัสแผ่นหลังของคุณแม่น้องเนเน่
ปรากฏว่าคุณแม่น้องเนเน่บอกว่าไม่รู้สึกอะไรนะฮะ
หมอปลาก็เลยบอกน้องนักข่าวผู้หญิงนะขอช่วยหน่อยนะขอแรงหน่อยให้ช่วยหน่อย
โดยให้นั่งแล้วก็จับมือคุณแม่น้องเนเน่เอาไว้นะ
แล้วหมอปลาก็มาสัมผัสตัวแม่น้องเนเน่อีกทีนึง นะ
แล้วถามนักข่าวว่ารู้สึกไหม ที่ว่าจะต้องร้อนวูบวาบอุ่นๆอะไรพวกนี้
น้องนักข่าวผู้หญิงบอกรู้สึกร้อนวูบวาบเวลาที่หมอปลาสัมผัสไปที่ตัวแม่น้องเนเน่
หมอปลาก็สัมผัสแล้วก็เอามือไว้ใกล้แม่น้องเนเน่อยู่ สามสี่ รอบนะฮะ
เพื่อความชัดเจน ซึ่งน้องนักข่าวผู้หญิงคนนี้บอกว่า
มันก็รู้สึกร้อนวูบวาบทุกครั้ง เวลาหมอปลาเอามือไปสัมผัสแม่น้องเนเน่
รู้สึกอุ่น ตรงตรงกลางเท้าข้างขวา ข้างไหน ตรงเท้า
ดูนะพอผมเอามือออกหนูจะหายอุ่นห้ามปล่อยมือพี่ก่อนนะห้ามขยับเท้า
พอเอามือออกจากหลังพี่กับปั๊บน้องก็จะหายอุ่นเหมือนผมเล่นกลเลย
หายยังหายแล้วค่ะหายนะพอหนูหนูไม่ต้องตกใจมันไม่เกี่ยวกับหนูหรอก
พอหมอแตะใหม่ปั๊บน้องรู้สึกอีกอาจอุ่นอาจเย็นอาจชา
อันนี้ผมจับแค่เส้นผมน้องนะ รู้สึกยัง รู้สึกไง รู้สึกแล้วค่ะ
รู้สึกอุ่น เห็นไหมพอผมเอามือออกมันจะหายอุ่นเหมือนผมเล่นกลนะครับ
หายไหม หายยัง หายเลยนะ ทีเนี้ยผมจะให้มือผมเนี่ยอยู่ใกล้เขามากที่สุด
โดยที่ไม่แตะเขาเลยแต่ให้มือผมเนี่ยอยู่ใกล้เขามากที่สุดนะ
เอาตรงนี้ดีกว่า ดูนะคือผมจะไม่ให้โดนนะสักพักหนูจะรู้สึกเลย
รู้สึกยังเนี่ยหนูรู้สึกแล้วรู้สึกไงรู้สึกอุ่น
ดูนะพอเอามือออกห่างปั๊บหาย หายยัง อ่าโอเคพอนั่นน่ะคือพลังงาน
ที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่เราสามารถเอาเท้าเราเนี่ยสัมผัสกับเขาได้
แต่ผมเอาอาศัยร่างน้องนักข่าวช่องแปดผ่านถามว่าทำไมมันถึงผ่าร่างพี่ไม่ได้
ก็เขาเล่นคนใกล้ตัวพี่ก็ลูกพี่สามคน ผ่าร่างแม่ไม่ได้ก็ผ่าร่างลูกก็คือเล่นคนใกล้ตัว
ผมพยายามเอาคนที่ไม่รู้จักผมก็ไม่รู้จักน้องนะช่องแปดอะ ก็มามามาด้วยกัน
เราไม่เราไม่มีการเตรียมอยู่แล้วใช่ไหมพอแต่ปั๊บหนูรู้สึกเลยนั่นน่ะคือพลังงานวิญญาณ
เลขสิบสี่เนี่ยเคสนี้คือเคสที่สอง เคสแรกเนี่ยที่สุพรรณ ลูกเขาตายสี่คน สิบสี่วันคลอด
แล้วก็ตายวันที่สิบสี่จะตายช่วงประมาณสิบโมง พอคนที่ห้าผมเข้าไปช่วย
มันใกล้เคียงกันมาก เราไม่เอ่ยชื่อนะว่าใครคือคนในสายเลือดเขา
เขาเลี้ยงวิญญาณแล้วก็บอกว่าเขาจะเอาวิญญาณหลานเขาเนี่ยถวาย
ถามว่าทำไมมันต้องเป็นสิบสี่ สิบสี่มันเกี่ยวกับเลขของความรัก
คือที่ผมผมบอกเมื่อกี้แล้วอาศัยร่างหนูผ่านนั่นเขาเรียกว่าสะสางก็คือวิญญาณนะครับ

ก็ต้องอาศัยร่างกายของคนที่มันสามารถผ่านได้
ก็คือเอาหนูไงคืออยากให้ทุกคนรู้ว่า

เดี๋ยวจะเอาว่าเราเตรียมเราสร้างพยาน
นี่เป็นสิ่งที่หมอปลาได้
ทดลองดูนะฮะแล้วก็อธิบายให้ฟังก็อย่างที่ท่านได้ยินนะฮะ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย หมอปลาบอกว่าจะสัมผัสสิ่งลี้ลับ
อาถรรพ์หรือว่าวิญญาณได้ ผ่านการสื่อต่างแบบนี้นะฮะ
หมอปลาบอกว่าเอาเป็นว่าโดยสรุปของหมอปลาเนี่ยก็คือ
มีวิญญาณหรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ยวนเวียนอยู่ใกล้ตัวแม่น้องเนเน่
แต่ไม่ได้ทำอะไรแม่น้องเนเน่ ก็เลยไปลงที่คนรอบข้าง
ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ลูกเนี่ยเสียชีวิตไปสามคน
ลงท้ายด้วยเลขสิบสี่แบบที่หมอปลาบอกเมื่อสักครู่นะครับ
หมอปลาตั้งข้อสังเกตว่าคนในครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องของคุณแม่
น้องเนเน่อาจจะไปบนบานไปบอกกล่าว
ว่าจะยกลูกให้กับดวงวิญญาณพูดผีปีศาจหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่า
ซึ่งไม่สามารถตอบได้
เอาเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่น้องเนเน่บอกอยากจะให้หมอปลาไปดูที่บ้านให้เหลือเกินที่อุดรธานีเนี่ย
เดี๋ยวหมอปลาจะไปนะครับอังคารยี่สิบห้าพฤษภาคมอังคารหน้า
ถามว่าทำไมต้องไปวันอังคาร
หมอปลาบอกวันอังคารเป็นวันแข็ง นะเพราะฉะนั้นจะไปวันอังคารนะครับ
ไปที่บ้านคือบ้านดอนแคนตะบนผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
หมอปลาบอกว่าเคยเจอกรณีแบบนี้มาแล้วนะครับ
เป็นครอบครัวหนึ่งเสียลูกติดต่อกันสี่คน
ปรากฏว่าคนในครอบครัวนี้เคยไปบอกผี
บอกว่าจะมอบลูกให้จากนั้นพอคลอดลูกมาก็เสียชีวิตติดต่อกัน
หมอปลาต้องไปทำพิธีให้ โดยขอซื้อลูกคนที่ห้าซึ่งเพิ่งเกิดมา
ปรากฏว่าเด็กคนนั้นทุกวันนี้ยังมีชีวิตรอดอยู่
หมอปลาบอกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดูที่บ้านแล้วไปทำให้
มันมีความใกล้เคียงกับเคสที่เคยช่วยเหลือมานะ
แต่เราพยายามสัมผัสในตัวแม่แต่ไอ้พลังงานที่เราเรียกว่าสะสางเนี่ย
เขาไม่สามารถผ่านตัวแม่ได้ก็คือต้องอาศัยน้องนักข่าว
ผ่านผมขอลงพื้นที่ก่อน
แต่ผมก็ยังมั่นใจว่าต้องมีผู้เท่าผู้แก่เขาอะ
ต้องไปพูดให้อะไรมันใกล้เคียงกับเคสที่สุพรรณบุรีอะครับ
เขาบอกว่าตรงนั้นเป็นที่ป่าช้าเก่าจริงเท็จอย่างไรผมก็ไม่รู้
ผมขอลงพื้นที่ทุกอย่างผมขอลงพื้นที่ก่อน
เพื่อจะช่วยเหลือครอบครัวนี้ครับให้เขากลับมาปกติ
หลายเคสก็คือเจอแบบนี้ครับเจอลักษณะแบบวิทยาศาสตร์อธิบายได้

คืออย่างเคสที่เราช่วยเหลือเคสนั้น
มันเหมือนว่าผมเอาเงินไปซื้อเด็กคนนั้นเป็นลูกผม
อืมนะแต่ไอ้เคสนี้เรายังไม่รู้ว่ามันต้องถึงขั้นนั้นหรือเปล่า
คือสิ่งที่อยากจะลงก็คืออยากจะดูคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย
ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดประการใดหรือแก้ไขอะไรได้เราต้องแก้ไข
เราก็เข้าใจความรู้สึกของครอบครัวนี้นะที่ต้องสูญเสียลูกถึงสามคนนะครับ
อังคารหน้าเดี๋ยวหมอปลาไปที่บ้านที่อุดร
นี่นะคะก็เป็นมุมของความเชื่อนะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะก็ต้องมาดูเรื่องของมุมตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วย
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณยายของน้องค่ะนางวิไลวันอายุห้าสิบ
ก็เดินทางไปรอผลชนสูตร
แล้วก็นำร่างของน้องเนเน่กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ในอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ญาติญาติชาวบ้านก็รอฟังผลชนสูตรของน้องเนเน่ค่ะ
ทุกคนอยากรู้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเกิดจากอะไร
ทุกคนคือเศร้าแล้วก็เสียใจมากนะคะที่น้องมาเสียชีวิต
ด้วยวัยที่กำลังน่ารักน่าเอ็นดูอายุแค่ห้าเดือนสิบสี่วัน
คุณยายของน้องเนเน่บอกว่าผลการชนะสูตรศพจากทางโรงพยาบาลนะคะ
บอกว่าน้องเนเน่เสียชีวิตด้วยสาเหตุหัวใจล้มเหลวหัวใจล้มเหลวนะคะ
คุณยายบอกว่าคือคุณหมอเนี่ยก็อธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเลยล่ะ
ให้ดูภาพเอ็กซาเรย์หัวใจของน้องเนเน่ควบคู่ไปด้วย
สาเหตุที่น้องเนเน่เสียชีวิตเพราะความผิดปกติของหลอดเลือดหัวใจ
ส่งผลให้กระบวนการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงหัวใจทำงานหนัก
จนเกิดภาวะหัวใจโตและหัวใจวายเฉียบพลัน
นี่นะคะ นี่คือสาเหตุการเสียชีวิตหัวใจล้มเหลว นี่ฮะ
และคุณหมออธิบายเพิ่มเติมอย่างที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่
คุณตาของน้องเนเน่ค่ะนายกำทรอายุห้าสิบห้า
คุณตาบอกว่าก็เชื่อและเข้าใจในผลการชนะสูตรจากทางโรงพยาบาลนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็เลยติดใจสงสัยเรื่องของความเชื่อเรื่องของความอาถรรพ์อะไรด้วย
เพราะคนในครอบครัวก็ไม่สบายใจอืม
ทำไมหลานถึงเสียชีวิตทุกคนก็สงสัยว่าเกิดจากอะไร
แต่พอคุณหมออธิบายคุณตาคุณยายบอกว่าเข้าใจนะคะ

ก็อธิบายว่าหัวใจเด็กน้อยขนาดนี้ก็สิประมาณเท่านี้ แต่ว่ามันใหญ่ใหญ่ส่ำไข่เป็ด ใหญ่ หมอคนละว่าใหญ่เกินไปแล้วเด็กน้อยมันหัวใจทำงานหนักเกินไปมันรับบ่ได้เลย
ก็อาจจะเป็นสาเหตุเดียวกัน คือน้องพอดกับน้องปาร์ตี้
ปี ก็อาจจะเป็นสาเหตุเดียวกันเพราะว่าอาการมันคล้ายกัน ไม่มีใครเป็นโรคหัวใจอะไรเลย โรค
มีแต่มีแต่ลูกของผมคนที่ตาย
โรคหัวใจลูกคนโต
พี่พี่ของหนูเป็นโรคหัวใจเหมือนกัน
หัวใจโต โรคหัวใจโตครับ
นี่ค่ะก็คือคนในครอบครัวก็มีโรคหัวใจกันด้วย
แต่ถ้าถามว่าแล้วยังติดใจในเรื่องศัยศาสตร์ในเรื่องของความอาถรรพ์อะไรบ้างไหม

คุณยายบอกว่าก็ยังเชื่ออยู่บ้าง เพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าช้าเก่า
อาจจะไปสร้างบ้านทับที่ทับทางเขาหรือเปล่า
ก็พูดถึงหมอปลาว่าอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีมาช่วยดู

ก่อนหน้านี้มีหมอธรรมก็เคยทำนายว่าลูกสาวดวงกินลูก

เพราะว่าตอนที่หลานคนที่สองเสียชีวิต
หมอธรรมก็มาทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้กับลูกสาว
เรียกว่าพิธีฆ่าสวงหรือพิธีแก้สวง

ก็คือทำเพื่อดับลดสกัดสิ่งอัปมงคลออกจากร่างกายและครอบครัว
เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่สิ่งดีสิ่งงามเบื้องหน้า
รวมถึงเป็นการตัดทุกข์ตัดโศกตัดเคราะห์ตัดกรรม
หมอธรรมก็เตรียมดอกไม้ทูบเทียนขันห้าขันแปดมาทำพิธี
แล้วก็ให้ลูกสาวเนี่ยทำพิธีก็คือใส่ชุดธรรมดา

ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวเพื่อฆ่าสวง
จากนั้นก็พรมน้ำมนต์ให้กับลูกสาวและคนในครอบครัว
หมอธรรมสั่งให้นำขันห้าและขันแปดกลับมาฝังดินหน้าบ้าน
แค่นี้ค่ะเป็นอันเสร็จพิธี

หลังจากนั้นเนี่ยลูกสาวก็คลอดลูกก็คือน้องเนธคนที่สามอะค่ะคือลูกคนที่
เนธแข็งแรงน้องเนธไม่ป่วยและตอนนี้น้องเนธก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ก่อนที่จะมาคลอดน้องเนเน่ค่ะน้องเนธก็โอ้โหแข็งแรงดีมาก
ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะต้องมาเสียหลานก็คือน้องเนเน่ซึ่งเป็นลูกคนสุดท้อง
ก็ทั้งที่ทำพิธีไปแล้วไงฮะ ยายก็เลยบอกว่าไม่คิดว่าน้องเนเน่จะเสียชีวิต ครับ
มีซวง ว่าลูกผมมีซวง เขาว่าเขาจะฆ่าให้อย่างนี้ถ้าฆ่าหายแล้วก็จะทำให้มีลูกได้ แล้ว ก็ลูกก็จะไม่ตายอะไรแบบนี้ครับ อุ่นใจ ครับไม่ได้คิดนึกว่าเขาก็ปลงหายแล้วเสร็จแล้วอย่างนี้ครับ ครับ จะมาเกิดอีก อ่า อ๋อไม่ได้คิดอะไรอืมอืมจนมาเกิดอีก หลังจากนั้นกี่ปีได้คะ หลังจากคนที่สาม หลังจากคนที่สามมาก็สองปี
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าจริงแล้วครอบครัวนี้ก็มีเครือญาติที่เสียชีวิต
เนื่องจากโรคเกี่ยวกับหัวใจนะคะ ก็คือคุณน้าของสามี ก็คือคุณตาของเนเน่ ครับ
เสียชีวิต จากโรคหัวใจโต สามสิบกว่าปีก่อน นี่นะคะคุณน้าของคุณตาของน้องเนเน่ อืม
ต่อมาก็คือลูกสาวคนโต ก็คือพี่สาวของคุณแม่น้องเนเน่ค่ะ
เสียชีวิตจากโรคหัวใจโตเหมือนกัน ตรวจเจอตอนอายุสิบขวบมีอาการเหนื่อยง่ายอืม
ก็คือจะวิ่งจะทำงานอะไรหนักไม่ไหวตัวเหลืองเลยนะคะมีรอยเขียวช้ำ
เป็นจุดจุดตามแขนขาเสียชีวิตตอนสิบขวบ ส่วนลูกสาวคนเล็กก็คือ
ตัวคุณแม่ของน้องเนเน่เองอะค่ะก็เคยมีอาการชักเกร็งด้วยนะคะ
เวลาโกรธเวลาเครียดเนี่ยจะชักจะเกร็งตอนอายุสิบแปดอะ ตอนนั้นมีอาการ
หลังจากนั้นอาการก็ค่อยเบาลงนี่ค่ะคือคนในครอบครัวก็มีอาการเจ็บป่วยแบบนี้
ครับ ก็ไม่รู้ว่ารุ่นหลาน เรื่องนี้ก็ต้องให้แพทย์ช่วยดูให้อะเนาะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณยายของน้องเนเน่บอกนะครับบอกว่าก่อนที่น้องเนเน่จะเสียชีวิต
ยายมีอาการกระตุกตาด้านขวาอยู่ร่วมเดือนนะฮะ ตามความเชื่อเนี่ยว่ากันว่า จะเป็นเรื่องร้าย
โบราณเขาบอกขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหม นี่นะฮะยายบอกยายเนี่ยตากระตุกตาขวากระตุกเป็นเดือน
แต่ตอนนั้นหลานยังไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะครับทำให้ไม่มีใครคิด ว่าจะไม่มีว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
ก็เชื่อว่าการที่ตากระตุกตอนนั้นอาจจะเป็นรางสังหรณ์ก็ได้นะฮะ
ส่วนนางบุญชูบำรุงพักดีอายุเจ็ดสิบปีคนนี้ครับ นะบอกว่าก่อนน้องเนเน่จะเสียชีวิต สี่ห้า วัน
เธอนอนเล่นอยู่ที่เปรย์หน้าบ้านข้างบ้านน้องเนเน่ เห็นอีกาบินมาเกาะต้นมะม่วงข้างบ้านของนายกำธร
คุณตาน้องเนเน่นี่แล้วก็ร้องนะสักพักหนึ่งอีกามันตกตุ๊บลงมาจากต้นมะม่วง
ยายบอกยายนี่ตกใจเดินไปดูเนี่ยกำหินบนถนนไปคว่างอีกาด้วยแล้วอีกามันก็บินหนีไป ค่ะ
จากนั้นก็น้องเนเน่ก็เสียชีวิต
เอามันตกพวกลงมาคือผมมองโลนเนี่ยไปได้นอกไอ้นอนจะปีเงี้ยน้อยหัน เออตกพวกลงมาว่ามันมองโลน ก็เลยยืดข้อขึ้นบ้างนั่น ตกอยู่ต้นมะม่วงนี่บ่ เออ
อนอยู่เปรถซื้อรถ ยกข้อขึ้นบ้างมันกาไว้ตะวันน่ะกามันก็บินขึ้นต้นนั้นนั่นวะ จักโตจักโตยาย
นี่เป็นความเชื่อของผู้คนในพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราคุยกับคุณพ่อและคุณแม่ของน้องเนเน่กันดีกว่าค่ะ
ก็จะคุยกันผ่านทางวีดีโอคอร์นะคะ
คุณแม่สิริพรและคุณพ่อพงเทพนะคะตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะคะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ

แสดงความเสียใจด้วยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณพ่อคุณแม่
ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียด้วยแต่ต้องขออนุญาตสอบถามค่ะ
ตามที่เรารายงานข่าวไปนะคะก็มีสองเรื่องนะคะ
เรื่องตามหลักวิทยาศาสตร์กับเรื่องตามความเชื่อนะคะ
คุณแม่ถามเรื่องที่ไปหาคุณหมอก่อนค่ะ
ไปถามคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เอง
ว่ามีผลทำให้ลูกมีอาการป่วยและเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ยังค่ะก็คือวันนี้ก็ได้ไปปรึกษาคุณหมอ
แล้วถึงจะรวบรวมข้อมูลให้แคบลงค่ะ
ตรวจต่อค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่ตรวจยังไม่ทำอะไรค่ะ ครับค่ะอ๋อค่ะ คุณแม่ครับตอนที่ มีลูกเนี่ยตั้งท้องเนี่ยได้ปรึกษาคุณหมอตลอด แล้วในการตั้งครรภ์ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือตั้งท้องก็ได้ฝากท้องตลอดแล้วก็ เป็นคันเสี่ยงสูงคุณหมอก็ติดตามติดตามเคสให้ตลอดค่ะก็คือตรวจละเอียดทุกครั้งที่ไปฝากท้องค่ะ ค่ะ
คุณหมอบอกเป็นความเสี่ยงสูง ทั้งขนาดตั้งครรภ์แล้วก็ ใช่ค่ะ ครรภ์เสี่ยงสูงค่ะ
หมายถึงน้องเนเน่ใช่ไหมหรือว่าหรือว่าทุกท้องเลยสี่คน
น้องเนเน่ค่ะเพราะว่าพี่เขาเสียมาก่อนแต่คนแรกเนี่ยก็คือไม่ใช่คันเสี่ยงสูงก็คือเบาหวานขณะตั้งคันธรรมดาคนที่สองก็เบาหวานขณะตั้งคันธรรมดา
พอคนที่สามที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คันเสี่ยงพอคนที่สี่ก็คันเสี่ยงสูงเนี่ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสี่ท้องก็คือเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์
แต่พอแบบคลอดน้องออกมาแล้วก็ได้ไปตรวจหลังคลอดก็ไม่พบเบาหวานค่ะ

ตั้งคันที่มีความเสี่ยงเนี่ยคุณหมอแนะนำคุณแม่ยังไงบ้างอะคะในน้องๆแต่ละคนที่คุณแม่ตอนท้องอยู่อะนะคะ
ค่ะคุณหมอก็ให้ควบคุมอาหารค่ะถ้าเราควบคุมอาหารไม่ได้เราก็จะได้ฉีดอินซูลินค่ะ
แม่ก็ควบคุมอาหารทุกมื้อทุกคาบก็น้ำตาลไม่เกินเลยค่ะก็ไม่ก็ไม่ได้ฉีดอินซูลินก็ได้ ก็ใช้ชีวิตปกติได้แต่ก็คือเรา พวกเรื่องอาหารเราไม่หวานแป้งข้าวเราก็มีกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างที่คุณหมอบอกว่ามีความเสี่ยงขณะตั้งครรภ์แต่คุณหมอก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะคุณแม่ก็คือตั้งครรภ์ได้จะมีลูกกี่คนก็ได้คุณหมอเขาแนะนำยังไงไหมคะตรงนี้
เรื่องการตั้งคันเนี่ยตอนนี้คือท้องมาสี่ท้องเนาะคุณหมอว่ามีสิทธิ์มีได้อีกหนึ่งคนก็คือท้องที่ห้าเท่านี้ อืม

ผมเข้าใจว่าที่คุณพ่อคุณแม่มีมาถึง
เนเน่คนที่สี่เนี่ยก็เนื่องจากสองคนแรกเสียชีวิต
พอมีคนที่สามก็อยากจะมีสักคนหนึ่ง ก็คือความตั้งใช่ความตั้งใจเรา
เราไม่ได้อยากจะมีลูกสามสี่คนเราก็อยากมีสักคนสองคนใช่ค่ะ
แล้วพอมันมาเกิดเหตุการณ์เราก็มีมาเรื่อย
แต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีลูกอย่างเดียวเราก็เว้นมา
สองคนแรกเสียปีห้าหกห้าเจ็ดก็เว้นมาเจ็ดปีถึงถึงมามีสองคนสองคนหลังเนี้ยค่ะ
แล้วก็ ก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิด เหตุการณ์อีกเพราะว่า ใช่ค่ะ ซึ่งก็ปรึกษาคุณหมอตลอด
เพราะว่าคนที่สามก็ก็เลี้ยงปกติมาคนที่สี่ยังมาเป็นเหมือนคนที่หนึ่งกับคนที่สอง ครับ ค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะขอขออนุญาตนะคะ
คือคุณผู้ชมที่ดูข่าวเขาก็ส่งคำถามมา
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นลักษณะของกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมไหมอะค่ะ
ค่ะก็ไม่มีค่ะแม่ก็ไม่มี
พ่อก็พ่อก็ไม่มีนะครับ ค่ะ ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ อืม
แล้วตอนนี้ก็คือยังไงก็คือตั้งใจว่าจะมีคนที่ห้าใช่ไหมครับ
คุณหมอบอกน่าจะมีได้อีกสักคนนึง คุณหมอบอกว่าณตอนนั้นนะคะ
ตอนที่ลูกยังไม่เสียตอนที่คลอดแรกแรกก็คือการท้องเนี่ย
ใช่การท้องเนี่ยก็คือท้องได้อีกหนึ่งคนครับแต่พ่อกับแม่ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะจะมีหรือว่าจะเอาอะไรอีก
เพราะว่าคิดว่าจะมีสองคนก็โอเคแล้วแต่พอน้องมาเสียอย่างนี้
มันก็สภาพจิตใจเราก็ไม่ได้อยากจะมีตอนนี้หรอกค่ะเพราะเราไม่พร้อมจริง
ครับ ก็ อนาคตจะยังไง อืม ขออนุญาตเรียนถามตรงๆ คือตอนนี้ในใจก็คือกลัวใช่ไหมฮะ
ประมาณอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ค่ะ หนูก็กลัวมาตลอดตั้งแต่เสียคนแรกนั่นแหละค่ะ
ว่าหนูเลี้ยงลูกเนี่ยวันไหนลูกจะเป็นเหมือนเดิมไหม
มองหน้าลูกลูกจะเสียไปต่อหน้าต่อตาอีกหรือเปล่า
หนูก็ระแวงมาตลอดอะค่ะ
การที่หนูท้องหนูก็ระวังตัวตลอด
แล้วก็เลี้ยงลูกหนูก็ไม่เคยให้ลูกฆ่าสายตาเลยทุกคน
แต่ก็มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ค่ะ วันนี้เห็นคุณ แม่ได้เจอ แล้วก็ช่วย ไม่ได้สักคนเลย

หมอปลาได้ให้นั่งเก้าองเก้าอี้แล้วก็ได้ได้ตรวจได้สอบกันเบื้องต้นเนี่ย
คุณแม่ฟังจากหมอปลาแล้วคุณแม่คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ได้เจอหมอปลาก็ดีใจในระดับหนึ่งค่ะพี่
เพราะว่าหนูก็ไม่รู้จะพึ่งทางไหนแล้ว
พึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็มีคำตอบให้
ก็รอพิสูจน์ก็รอตรวจสอบ
แล้วก็ถ้าเป็นทางศัยศาสตร์
เราที่เรามองไม่เห็นเราก็ไม่รู้เนอะ
ว่ามันจะยังไงความถูกต้องมันอยู่ตรงไหน
ถ้าเกิดว่าหมอปลาเข้ามาแล้ว
ชีวิตพวกหนูดีขึ้น
สิ่งร้ายแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีก

แล้วคุณพ่อล่ะคะคุณพ่อยัง
เชื่อเรื่องของความอาถรรพ์เรื่องของศัยยศาสตร์เรื่อง

ก็ครับก็มีเชื่อมั่งอะครับ
เพราะว่า ต้องต้องฟังทั้งทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็ศัยศาสตร์นะครับ
เพราะว่ามันถ้าเกิดไม่เชื่อเลย
มันก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้

คุณพ่ออยากให้หมอปลาไปช่วยอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ก็อยากให้ไปช่วยดูว่าพื้นที่แถวนั้นมันมีอะไรจริงไหม

แล้วก็บ้านเรามันตรงตามห่วงจุ้ยตามหลักการของ หลักศัยศาสตร์นะครับ
เห็นบอกบ้านที่สร้างก็คือที่ดินเป็นป่าช้าเก่าหรือยังไงหรือเปล่าคะคุณพ่อ

เห็นเขาเขาเห็นคนแก่เขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับคนแถวนั้นแต่ว่าไอ้ตัวส่วนตัวผมเองผมผมผมเกิดไม่ทันครับผม ไม่ทัน
ไม่ทันยุคคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมไม่ทันรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณแม่

คุณแม่หมอปลาบอกว่าตอนที่สัมผัสทีแรกไม่รู้สึกอะไรแต่ว่ามีน้องนักข่าวมาสัมผัสให้อีกคนนึง
แล้วบอกมันมีอะไรบางอย่างจะเป็นวิญญาณอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ตัวคุณแม่แล้วก็จะสื่อไปทำร้ายคนที่ใกล้ตัวคุณแม่อีกทีหนึ่งเนี่ย
คุณแม่รู้สึกยังไงเชื่อไม่เชื่อหรือว่า ส่วนตัวเราเคยสัมผัสอะไรเชิงลักษณะแบบนี้ได้หรือเปล่ากับตัวเองเนี่ย
หนูก็ไม่รู้สึกกับตัวเองนะคะ ก็ ก็ยังพิสูจน์กับตัวเองไม่ได้ ใช่ค่ะเพราะว่า พอหมอปลาจับหนูก็ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรกับร่างกายเลย ครับ
แล้วมันมันรู้รู้สึกไหมว่าหรือเชื่อไหมว่ามันจะต้องมันมีวิญญาณอะไรจะมาทำร้ายเราแต่ทำร้ายเราไม่ได้ก็เลยไปลงที่คนรอบข้างเนี่ยพอเรามีลูกมาแล้ว
ในส่วนนี้ก็คิดอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เราก็ตอบฟันทงไม่ได้แต่ถ้าคุณหมอปลาเข้าไปแล้วปุ๊บ ชีวิตครอบครัวไม่อยู่กับความทุกข์แล้วไม่มีเรื่องแบบนี้อีกต่อไปแล้ว มันมันก็น่าเชื่อถือค่ะพี่
ค่ะเข้าใจและเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อและคุณแม่ค่ะเดี๋ยวรอฟังคำตอบจากคุณหมอด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวรอหมอปลาไปช่วยเหลือในพื้นที่เพิ่มเติมแต่ตอนนี้น้องคนที่สามอะค่ะน้องเนตรอายุสองขวบตอนนี้แข็งแรงดีใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่คะ ครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะครับครับแข็ง แรง ดีครับ ค่ะ ค่ะ ครับ อ่าส่วน สุขภาพร่างกายคุณพ่อคุณแม่ถ้าจะมีลูกคนต่อไปยังไงก็ควบคู่ไปนะฮะเอาหลักวิทยาศาสตร์ด้วย
แล้วก็เดี๋ยวให้หมอปลาไปดูให้อังคารหน้าใช่ไหม ให้กำลังใจนะคะ ใช่ค่ะคุณหมอปลาไปอังคารหน้าแล้วก็เรื่องสุขภาพนี้ก็ตอนนี้ก็จะได้ตรวจถึงระดับเซลล์ก็ก็ ก็ดีดีมากๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้ไปตรวจระดับเซลล์เลยนะ อืม ใช่ค่ะเขาก็คือแบบตรวจให้ละเอียดหลายอย่างอะค่ะเห็นว่าอย่างนั้นนะคะเพราะ ทางคุณหนุ่มกรรชัยก็ติดต่อประสานงานให้อยู่อะค่ะ อ๋อพี่หนุ่มกรรชัยติดต่อให้